ทำไมพี่หอยถึงเป็นผู้ชายใจร้ายอะลูก เพราะว่าพี่หอยทำให้ผู้หญิงหลายคนน้ำตาตกแล้วค่ะ
เดี๋ยวน้องอ่านเล่มไหนเนี่ย
ผีเสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจอ่อน จึงไม่อาจถอนพิษความเหงา จากหัวใจ สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้สู้สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชน

ใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ยก

จะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุด
จะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
เข้าสู่การแข่งขันในยกที่สี่
ระหว่างทีมสามซ่าบางกอกจากกรุงเทพมหานคร
ที่มาสู้เพื่อมูลนิธิบ้านพระพร
ซึ่งดูแลเด็กๆที่พ่อแม่อยู่ในเรือนจำ

จะรำให้สุดแขน สาม บางกอก จะเต้นให้สุดแรง สาม

กับทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญาจากจังหวัดนครสวรรค์
ที่มาสู้เพื่อหาทุนอาหารกลางวันให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนวิชาวดีจังหวัดนครสวรรค์
พวกเรามังกรจิ๋วเจ้าพระยา
ตอนนี้ทั้งสองทีมมีเงินทุนสะสมอยู่เท่ากันคือ เจ็ดพันห้าร้อย บาทส่วนเรื่องคะแนนสะสม
ทีมสามซ่าบางกอกมีคะแนนนำอยู่สองคะแนนโอกาสตีเสมอไม่ใช่เรื่องยาก
เพราะฝีมือทั้งสองทีมสูสีกันจริงๆวันนี้แต่ละทีมจะเอากลยุทธ์อะไรมาต่อสู้ในการร้องเดี่ยวรอบที่สอง
ต้องมาชมกันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่า
ไอ้จ้าจ้าจ้า ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการร้องได้ยกกำลังซ่าในยกที่สี่ครับ
ไปสามยกแล้วเราได้เห็นเด็กวาดลวดลายกันครบถ้วนกระบวนความทุกคนแล้ว
ฝีไม้ลายมือของเขาบอกแล้วครับว่าเขาซ่าจริงนะครับเป็นที่ประทับอกประทับใจของคณะกรรมการทั้งสามท่านนั่งดูกันตาปริบปริบครับ
ไม่ยอมลุกไปกินข้าวกินปลา

พี่เสนาหอยน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
พี่สุนารีราชศรีมาครับ
จากที่โชว์ไปทุกโชว์เลย ครับ

ประทับอกประทับใจโชว์ไหนมากที่สุดไหม

คือเด็กทั้งหกคนมีเสน่ห์คนละแบบ
ชอบทุกโชว์ค่ะโดยเฉพาะของอัปเดต

เราอย่าไปแย่งชอบของพี่หอยเขาสิ อ้าว พี่หอยชอบ

แล้วก็แบบร้องเพลงเต้นอะไรพวกนี้

ที่มาสู้เพื่อบ้านเกิดของเขาจริง
ผมจะเป็นลมแล้วครับผม โหถึงกระดมยาดมเลยเหรอลูกเหรอครับผม
แต่แซคแซคต้องภูมิใจนะลูกว่าเนี่ยตอนนี้
คือเด็กเขายังมีกำลีกำลังดีอยู่
เพื่อที่จะต่อสู้ในยกที่สี่นี้นะลูก

เอาละครับถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมนะฮะ
ว่าเดี๋ยวแซ็กจะส่งทีมไหนขึ้นมาก่อน

เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันให้ดีนะครับ ได้ครับขอประชุมกันแป๊บหนึ่งนะครับ ได้ลูกขอบคุณห้องเด็กซ่าครับ ว่ายกที่
เขาจะเปิดตัวด้วยทีมไหนนะครับคงต้องมีเวียนกันแล้วอาจจะเป็นอัปเดตก็ได้พลังเขายังดี ครับ อืมขวัญใจผมเลยขวัญใจเลย มาเลยฮะ นะ เอาละครับท่านผู้ชมครับใน

นะครับได้เป็นคน ร้องก่อนนะครับเย้
แต่จะส่งใครขึ้นมามาติดตามชมกันครับ
ขอเชิญตัวแทนจากทีมเด็กซ่าที่จะมาสู้บนเวทีซ่าแห่งนี้เลยครับ
ไอ้ยะสาวน้อยมหัศจรรย์ของเรา

วันนี้หนูจะมาโชว์เต้นค่ะ

คุณป้าต้องเริ่มบริหารกล้ามเนื้อขาแล้วนะครับ

แต่เราจะให้ดูก่อนว่าน้องถนัดเต้นทางไหนบ้างลูก

แจ๊สแดนหมายถึงยังไงอะลูกมันคล้ายบัลเล่ไหม?
ก็คล้ายค่ะ แต่ว่าจะเป็นการเต้นที่แบบว่าเร็วแล้วก็ผสมฮิปฮอปด้วย

ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาโชว์สักนิดนึงได้ไหมลูก

เชิญเลยครับจากปิ๊งปิ๊งครับลูก
ตายแล้วลูกทำไมถึงได้ชอบเต้นแล้วทำไมถึงเต้นเป็นล่ะลูก
ตอนเด็กหนูเต้นไม่เก่งค่ะแล้วก็เลยขอคุณพ่อคุณแม่เรียน
เพื่อจะให้แบบว่าเต้นเก่งขึ้นค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็เนอะช่างสร้างสรรค์ลูกเนอะ
คือสร้างสรรค์และส่งเสริมจริง
กีต้าก็ให้ไปลูกอยากเต้นก็ส่งเสริม
วัยเด็กของเขาไงด้วยกระดูกของเขาด้วยสรีระของเขาเนี่ยเขา

ถ้าเกิดว่าอย่างวัยนี้ลูกถ้าเกิดว่าจะให้เขาลองหัดเต้นอะ

คือทำไมกระเฮียนกระหือลือเต้นกันขนาดนี้ครับ

แล้วก็เอาเท้ามาข้างหน้าแล้วก็ มาหันหลัง

เออ ดนตรีมา

คุณนะ นี่เต้นแจ๊สแดนหรือหนังตะลุงนะ

นิดนึงนิดนึงนิดนึง

เออ ยกไม่ไหวอะเราก็มีกระโปรงแล้วกระโปรงรับสิ
เหรอนี่เขาเรียกเต้นอะไรลูกเต้น Jazz dance ค่ะ

มา
พอแล้ว มันคนละแจ๊

ที่พี่หอยเต้นมันไม่เหมือน Jazz Dance เลย เหมือนหนอนอะไรสักอย่าง เหมือนอะไรลูกเหมือนอะไร แต่เราพูด
ถามแล้วรักพี่หอยไหมรักพี่หอยไหมลูก รักค่ะ เป็นความน่ารักของคณะกรรมการขอบคุณคณะกรรมการ ขอบคุณมากครับขอบคุณนะ จริงๆแล้วเนี่ยเวลา

เต้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยไหม ไปด้วยเหรอลูก ไปด้วยค่ะ

ดนตรีมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาโยนให้ผม
แล้วรับไปทำไม เขาโยนมาให้ผม เอ้า เอาเมื่อกี้จะโยนให้หอยเหรอ
ก็มันมันถูกโหนกเจ๊ก่อนที่บอก

เสิร์งกันยับเหมือนในข้างในสตูดิโอ
เลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมาแล้วเว้ยจิโก้มาแล้วเว้ยเฮ้ย โอ้ตอนเต้นทำไมต้องอ้าปากอย่างนี้ด้วยวะ

นอกจากเต้นเป็นเป็นล่ำเป็นสรรเป็นทางการแล้วเนี่ยนะครับ
เต้นท่าตลกก็ได้ด้วยเหรอ?

เห้ย

ผมจะเอากลับไปเต้นที่บ้าน ผมผมจะเอาผมจะเอากลับไปเต้นที่บ้าน

อุตส่าห์เก็บไปแล้วก็ยังอยากเอาออกมาอีกเหรอ โอ้ยบ้าจริงๆ

เอาล่ะวันนี้ได้ยืดเส้นยืดสายกันไปพอสมควรแล้ว
ปิ๊งมาเข้าเกมร้องเพลงต่อ

และถ้าเกิดว่ายกที่สี่นี้หนูเตรียมเพลงช้าหรือเพลงเร็วมาสู้

เพลงผีเสื้อใจร้ายกับดอกไม้ใจอ่อนค่ะ

ทำไมพี่หอยถึงเป็นผู้ชายใจร้ายอะลูก?
เพราะว่าพี่หอยทำให้ผู้หญิงหลายคนน้ำตาตกนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องอ่านเล่มไหนเนี่ย
มีแต่ผู้หญิงอะทำให้พี่หอยน้ำตาตก
ช่างน่าสมเพศและเวทนายิ่ง
จบที่สมสงสารก็พอ พอนะ
ผีเสื้อใจร้ายกับดอกไม้ใจอ่อนทำการบ้านมาดีไหมลูกเพลงนี้
ก็ทำการบ้านมาพอสมควรค่ะ
พอสมควรเดี๋ยวค่อยดูคำว่าพอสมควรของนางนะ

ขนาดเล่นกีต้าสามตัวได้ก็พอสมควร

ขอเชิญน้องปิ๊งปิ๊งไปแต่งองค์ทรงเครื่องใหม่ก่อนครับ

พี่ปิงปิงเป็นความหวังของพวกเราค่ะ
พี่ปิงปิงไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยครับ

ผีเสื้อใจร้าย
ดอกไม้ก็ช่างใจอ่อน
จึงไม่อาทร
พิษความเหงาจากหัวใจ

เพราะต่อให้หนูอยู่ของหนูหนูก็ดังแน่นอนค่ะ
โอ้ ขอบคุณพี่

น้องปิ๊งปิ๊งผู้ที่เคยคว้าสามสิบคะแนนเต็ม
จากกรรมการในยกที่สามมาแล้ว
วันนี้เลือกเพลงหวานบาดใจมาสู้
จะทำได้ดีแค่ไหนมาชมกันต่อเลยครับ
ตอนนี้น้องปิ๊งปิ๊งพร้อมแล้ว

ในเพลงผีเสื้อใจร้ายกับดอกไม้ใจอ่อน
วันนี้
นี่เรารักกัน หรือเพียงแค่ฉันรักเธอ
เมื่อเหงาก็เจอมาพร่ำมาเพ้อ
แล้วเธอก็หาย
บินมาไต่มาตอมเด็ดดอมแล้วลาลับไป
ผีเสื้อทำกับดอกไม้

ก็คิดทุกวัน เราหยุดคบกันดีไหม
บอกกับหัวใจว่าอยู่กันไปก็ทรมาน
อยากหายไปจากตรงนี้
ก็ถูกความคิดถึงทัดทาน
ปากแข็งได้ไม่นาน
ก็หวั่นไหว
ผีเสื้อใจร้าย
ดอกไม้ก็ช่างใจอ่อน
จึงไม่อาทร
พิษความเหงาจากหัวใจ
อยู่ให้เขามาตอม
ยอมให้เขาทิ้งไป
ใช่สิพี่เสื้อบินได้

ได้แค่รอ

หรือฉันต้องรอให้ชิน

รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม
จึงไม่เข้าใจคนรอ
น้ำตาฉันเอ่อคลอ
เพื่อนเธอของลูก
แล้วด้องกลิ่นให้ต้องรอให้วิ่ง

รับสวนอย่างเลย
ผีเสื้อใจร้าย
ดอกไม้ก็ช่างใจอ่อน
จึงไม่อาจถอน
พิษความเหงาจากหัวใจ
อยู่ให้เขามาตอม
ยอมให้เขาทิ้งไป

พี่เสื้อบินได้ แต่ดอกไม้ ได้แค่รอ
เมื่อไหรถึงพอหรือฉันต้องรอให้ชิน
ให้เธอโผบินดมกลิ่นเกสรให้คุ้มให้พอ
รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม จึงไม่เข้าใจคนรอ
น้ำตาฉันเอ่อคลอจึงไม่พอ ให้เธอ เห็นใจ
จบไปแล้วจากน้องปิ๊งปิ๊งของทีมสามซ่าบางกอก
ผมไม่เห็นเบื้องหน้าหรอกนะเพราะว่าผมฟังน้องเนี่ยได้ยินแต่เสียง
ไม่รู้นะฟังแล้วมันบาดใจเหมือนกันมันได้อีกฟิลหนึ่งเลยครับ
นี่ดูข้างหลังแต่ข้างหน้าจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้
มันถูกใจสิคะคุณลูกค่ะ
ชื่นชมมากคือทุกอย่างมันพอดีมากเลย
ยิ่งการเลือกเพลงเนาะเขาเลือกเพลงประมาณนี้
ทางทางอินดี้หรือเป็นลูกทุ่งร่วมสมัยอะไรอย่างนี้
มันลงตัวกับปิ๊งปิ๊งมากลูก
แล้วการวางอารมณ์ของเขาเนี่ยนะ มันลงตัวเป๊ะ
ผีเสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจอ่อน
จึงไม่อาจถอนพิษความเหงาจากหัวใจ
ชอบมากเลย หนูเป็นเด็กรุ่นใหม่แต่ร้องเพลงร่วมสมัย
แต่เสียงภาษาไทยชัดเจนมาก ชื่นชมลูก

ดีใจที่ทุกวันนี้น้องเก่งกันขนาดนี้
แล้วก็ในอนาคตเราก็อาจจะได้ยินเพลงสามร้อยล้านวิวจากน้องปิงปิงก็ได้

คือมันลงตัวพอดีมากไม่เยอะเกินไป
ก็ไม่น้อยจนเกินไปค่ะ

อยากหายไปจากตรงนี้ก็ถูกความคิดถึงทัดทานปากแข็งได้ไม่นาน ก็หวั่นไหว ยังไงก็ขอให้น้อง ประสบความสำเร็จเนาะ
พี่ไม่ต้องเอามาอยู่ในค่ายหรอกเพราะต่อให้หนูอยู่ของหนู

จริงการแสดงเมื่อกี้มันรวมไม่รู้คืออะไร
แต่ในใจบอกอย่าเพิ่งจบนะไปเรื่อย
มันฟังแล้วมันรู้สึกถึงความรู้สึกที่น้องเขาถ่ายทอดออกมา
ซึ่งกับเด็กแบบนี้เนี่ย ไม่น่าจะถ่ายทอดได้ขนาดนี้ใช่ครับ
อยู่ให้เขามาตอม ยอมให้เขาทิ้งไป
ใช่สิพี่เสื้อบินได้ แต่ดอกไม้ ได้แค่รอ มัน
มันสุดยอดมากนะฮะแล้วก็ชื่นชมน้องปิงปิงที่ความสามารถของเขาเนี่ย
ผมว่าเขาอยากทำอะไรเขาจะทำให้สุด
กีต้าก็สุดเต้นก็สุดร้องก็สุด

อย่างนี้นี่ภูมิใจแทนพ่อแม่เลยนะครับ

ครับ ครับ ขอบคุณทั้งสามท่านด้วยเช่นกันนะครับ
ชมกันสักขนาดนี้ดูสิครับว่าคณะกรรมการทั้งสามท่าน
ถึงเวลาที่จะต้องให้คะแนนกับน้องปิ๊งปิ๊งแล้วครับ

ทั้งสามท่านมีคะแนนอยู่ในมือคนละสิบคะแนน
คะแนนเต็มเพลงนี้คือสามสิบคะแนน
น้องปิ๊งปิ๊งจะได้กี่คะแนนครับ
ทีมมังกรจิ๋วครับรู้สึกหนักใจไหมครับ

หนักใจมากเลยค่ะ เพราะว่าปิ๊งปิ๊งรอบที่แล้ว
เขาก็ทำไป สามสิบ คะแนนเต็มเลยค่ะ
แล้วมีแผนแก้มือรับมือไหมครับผม

และคะแนนของน้องปิงปิ๊งคือ
น้องปิ๊งปิ๊งใช้เพลงที่อยู่ในดวงใจของใครหลายคนมาเรียกคะแนนจากกรรมการ
ไม่รู้ว่าจะได้สามสิบคะแนนเต็มเป็นครั้งที่สองหรือไม่
มาเชียร์ปิ๊งปิ๊งกันต่อได้เลยครับ
ทั้งสามท่านมีคะแนนอยู่ในมือคนละสิบคะแนน
น้องปิ๊งปิ๊งจะได้กี่คะแนนครับ
และคะแนนของน้องปิงปิงคือ

สิบคะแนน
มันเกิดอะไรอะ เอาแล้วเอาแล้วสิมันเกิดอะไรกับสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้

ดีใจมากไหมเพราะหนูทำได้แล้วหนูทำดีด้วย
มันค้านสายตาของคณะกรรมการไม่ได้นะลูก
ถึงได้บอกว่าเวลาที่เด็กทำดีเราก็ต้องชื่นชมแล้วก็ยินดีด้วย
เขาจะยินดีไปถึงคุณพ่อคุณแม่หนูยินดีไปถึงคุณครูบาอาจารย์และผู้ปกครองหนู
นะลูกนะทำได้โถแม่คุณน้ำตาแห่งความดีใจ
เอาล่ะสิคณะกรรมการคุณก็เริ่มกดดันแล้วเหมือนกันนะครับในตอนนี้
น้องปิงปิงจากทีมสามซ่าบางกอกได้คะแนนจากคณะกรรมการไปสามสิบ
และนี่ครับคือความสนุกครึ่งแรกของยกที่สี่ในร้องได้ยกกำลังซ่า
จริงๆนี่สุดยอดจังเลย กวาดคะแนนซะสะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะครับ

น้องปิ๊งปิ๊งทำสำเร็จกว่าสามสิบคะแนนเต็มมาได้เป็นครั้งที่สอง
แม่เก่งจริงๆ

เพราะว่าดีใจที่ได้ สามสิบ คะแนนเต็มค่ะ แล้วก็จะได้มีเงินทุนไปช่วยเหลือมูลนิธิบ้านพระพรค่ะ

พี่แซคให้น้องปิ๊งปิ๊งเป็นนางฟ้าในใจ พี่แซคเลยนะครับ

น้องปิ๊งปิ๊งเด็กน้อยวัยสิบเอ็ดขวบที่เสียงดีมีความสามารถหลากหลายเปิดศึกในยกที่สี่ด้วยการคว้าสามสิบคะแนนเต็มไปครอง
งานนี้ทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยาจะใช้แผนไหนมาสู้ต้องติดตามตอนต่อไป
ในครึ่งหลังของยกที่สี่ร้องได้ยกกำลังซ่า

เป็น คุณครูค่ะเธอต้องลงโท นอกจาก

สาวอีสานน้องเมื่อนอนละเมอเมื่อคอยใจเลื่อนลอยคอยหาย